เพราะว่าใบขับขี่ที่เราทำหายไปแล้วหน้าบัตรมันคือตัวเราอย่างนี้ครับเราก็ต้องได้เดินทางแล้วก็เสียค่าใช้จ่าย
ไปตามหมายเรียกต่างๆที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตามตัวเนี่ยครับ
ใช่ จริงก็คือว่าเรื่องที่มันเกิดตอนนี้ทั้งหมดคือมันห้าคือทั้งหมดคือห้าที่ที่มีหมายนะครับ
แต่ว่าที่ไม่ได้มีหมายก็คืออีกสามใช่ก็ได้ตามมาแก้แล้วคือสามที่ใช่ครับ
ก็คือว่าเราก็ไปยืนยันความบริสุทธิ์ใจของเราเนี่ยครับว่า
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับบัตรใบขับขี่ที่มันหายไปเนี่ยครับ
ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้แจ้งความเพราะว่าเราไม่มี หลักฐานเกี่ยวกับคนร้ายเลย
แต่ตอนนี้เรามีภาพคนร้ายที่เขาถือบัตรของเราเนี่ย ไปกระทำความผิดแบบนี้ครับ
ใช่ก็อยากให้ตำรวจตามให้เร็วที่สุดอะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นคดีที่คุณผู้ชมอาจจะพอนึกออกนะคะ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพูดถึงการที่บัตรประชาชนหายไปแล้วก็ถูกเอาไปใช้ใช่ไหมคะ
แต่อันนี้เป็นเหตุที่เกิดขึ้นกับใบขับขี่ค่ะ
แต่จริงตอนแรกดิฉันก็เข้าใจว่าเอ๊ะก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละ
ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่ก็คือเอกสารยืนยันตัวตนใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ในมุมกฎหมายไม่ทราบเลยค่ะว่ามันมีความหมายแตกต่างกันอย่างไรนะคะ
แต่ที่แน่มันใช้ได้ค่ะแล้วการใช้ที่ว่านี้คือก็ไปใช้กับคนที่เป็นมิจฉาชีพด้วยซ้ำไปนะคะ
เพราะว่าไม่ได้เอาไปทำของถูกกฎหมายตั้งแต่ต้นเลยนะคะคือเอาบัตรเอาใบขับขี่ของเขาไปเนี่ย
เพื่อไปรับรางวัล ที่ถูกลอตเตอรี่แต่ลอตเตอรี่ที่เอาไปขึ้นรางวัลก็เป็นลอตเตอรี่ปลอมแต่ ขึ้น เงินไปได้ค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะลงในรายละเอียดว่ามีมีรายไหนไหมที่ใช้แล้วไปไปขึ้นที่สำนักงานสลากเองนะคะ
หรือว่ามีขึ้นแบบไปตามร้านค้าที่เขารับขึ้นแล้วก็คิดเปอร์เซ็นต์ไปส่วนต่างนะคะเป็นแบบไหนกันแน่
เหนือจากนั้นค่ะคือคนที่เดือดร้อนที่สุดคือเจ้าของใบขับขี่ใบที่หายไปนะคะก็คือคุณอ๊อฟนะคะ
นี่เพิ่งอายุยี่สิบเศษเท่านั้นเองนะคะวันนี้เราชวนออฟมาบอกมานั่งคุยให้ฟังหน่อยเพราะว่าเอาจริงๆแล้วหลายคดีมากนะคะ
แล้วก็ไล่เรียงกันเอาเท่าที่มีเอกสารส่งไปถึงตัวของวัยทยากรานบุตรนามดีอันนี้คือชื่อที่เขาเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปีหกสิบนะคะ
ก็ ประมาณ สี่ห้า ใบอะค่ะคุณผู้ชมที่เป็นการเรียกไปเรียกทั้งในฐานะผู้ต้องหาแล้วก็เรียกในฐานะพยานนะคะ
แล้วก็มีบางส่วนที่ยังไม่ทันได้เป็นการดำเนินคดีอะไรกับตัวเจ้าของใบขับขี่ที่ว่านี้แต่ก็มีคนบอกเหมือนกันว่าก็เจอในพื้นที่อื่น
เดี๋ยวเราไล่เรียงกันในรายการนะคะวันนี้ให้ทนายเจมส์นะคะมานั่งฟังให้ด้วยว่า เราไปยังไงต่อ
เพราะว่าบางส่วนที่เป็นหมายเรียกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยต้องไปแก้ประวัติอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนกับการเรียกเป็นหมายเรียกพยานนะคะ

คือตอนแรกดิฉันถามเดี๋ยวถามพี่เจมส์เขาให้ก่อนนะคะ
คือตอนแรกก็คิดว่าเดือดร้อนที่สุดคงเป็นบัตรประชาชน
แต่ก็เอกใจได้ว่ามันก็คงเหมือนกันแหละ
เพราะว่าใบขับขี่มันก็ยืนยันตัวเองได้
ต่างกันมากไหมคะทนายเจมส์สำหรับสองใบเนี้ย ในทางกฎหมายอะ อ่า ความหมายต่างกันไหม มัน มันต่างกัน นะครับบัตรประชาชนคือบัตรประจำตัวประชาชนของทุกคนในประเทศไทยนี้นะครับ จะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนส่วนใบ อ่า
คือใบที่อนุญาตให้ขับรถได้นะครับแต่สองใบนี้ ใช้ต่างกัน

เมื่อเจ้าที่ขอตรวจสอบก็จะเอาบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยแสดง
ส่วนแบบขี่ก็คือจะแสดงในขณะที่ตัวเองขับรถ
นะครับมันใช้คนละอย่างกันแต่สองใบนี้มีอะไรที่เหมือนกันเช่น
มีหมายเลขมีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเหมือนกัน
มีหมายเลขสิบสามหลักเหมือนกันมี วันเดือนปีเกิดเหมือนกัน อ่า
มีวันหมดอายุมีภาพถ่ายยืนยันเหมือนกัน
แต่ต่างกันตรงที่บัตรประชาชนมีชิป
ชิปตัวนี้มันจะแสดงให้เห็นรูปต่าง
ตั้งแต่สมัยที่ทำบัตรครั้งแรกเลยมีรายละเอียดตรงนี้
ซึ่งสามารถยืนยันได้ว่าบุคคลที่นั่งอยู่ต่อหน้าคุณเนี่ยคือบุคคลที่อยู่ในภาพนั้นจริงๆเพราะว่า
เพราะว่าบางครั้งคนที่เป็นมิจฉาชีพเอาบัตรประจำตัวประชาชนมา
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเครื่องเสียบเหมือนที่ที่แบงก์หรือว่าหน่วยงานราชการมีเนี่ยนะครับ
ถ้าเสียบเข้าไปแล้วชิปขึ้นข้อมูลมาใช่ไหมฮะถ้าไม่มีไม่มีเครื่องตัวนี้
บัตรประจำตัวประชาชนนั้นจะเป็นของคนที่เอามาแสดงทันทีเลย
เพราะว่ารูปหน้าเขาจะตัดรูปหน้าของเขามาใส่

แต่ถ้าเกิดเสียบเข้าไปในเครื่องมันจะขึ้นรูปหน้าเก่า
เพราะฉะนั้นถ้าต่อให้เอารูปของคนที่เป็นมิจฉาชีพมาแปะใส่ มันก็

ทีนี้ใบขับขี่ที่เอาไปคือเพราะเอิ้นว่าไอ้เรื่องราวเหล่านี้ที่เกิดขึ้นดันไปขึ้นเงิน
แล้วลอตเตอรี่ก็เป็นของปลอมไง
แต่ว่าขึ้นได้เพราะว่าก็มีบางจุดนะคะที่แม่ค้าก็บอก
นักข่าวเองบอกว่าก็สแกนแล้วมันก็ขึ้นนะ

เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าเอ๊ะมันของปลอมแล้วมันขึ้นได้เนี่ยนะคะสำหรับตัวสลากนะคะ

ตามปกติแล้วเวลาเราไปขึ้นเงินลอตเตอรี่นี่มันใบขับขี่มันก็ใช้ได้มั้ง

ถูกก็ใช้ได้แต่ปัญหาคืออย่างนี้ฮะ
ปัญหาไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือว่าสถานที่หน่วยงานราชการ หรือว่าการขึ้นเงินลอตเตอรี่ก็ตามเนี่ยนะครับ
มันขึ้นอยู่การตรวจสอบไงพี่ขวัญว่าการตรวจสอบนั้นเข้มงวดหรือไม่
เท่าที่ผมดูเนี่ยหน้าตาของคนเอาเงินเอาเงินมาขึ้นเอาเอาลอตเตอรี่มาขึ้นเงินเนี่ยนะครับกับ
กับใบขับขี่ของน้องเนี่ยหน้าตาก็ไม่เหมือนกันแล้ว ทำไมยังปล่อยเงินออกมาอีก
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะที่เมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการก็ทั้งอ่านข่าวแล้วก็ไล่เรียงกับคุณอ๊อฟนะคะคุณไวทยาการเนี่ยก็คือว่า
ออฟค่ะออฟเล่าให้ฟังหน่อยว่าคือเดี๋ยวนะคือ ใบขับขี่เราอะที่หายไปหายไปปีห้าเก้าตามข่าวเนาะ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ใช่
แล้วเราเปลี่ยนชื่อตอนปีหกศูนย์ถูกไหมคะทีนี้เอางั้นย้อนไปตั้งแต่ห้าเก้าเลยค่ะห้าเก้านี่คือแค่ทำหายหรือกระเป๋าสตางค์หายหรือมีคนขโมยคือเรารู้ไหมว่ามันหายไปได้ไงคะ
ก็คือว่าตอนแรกอะที่เรา เอ่อ ตรวจสอบอะครับว่า มันเหมือนกระเป๋าสตางค์เราเนี่ยแหละครับหาย แล้ว ทีนี้ในกระเป๋าตังค์เนี่ยก็มีทั้งใบขับขี่บัตรประชาชนแล้วก็เอกสารคือพวกบัตร เอ ที เอ็ม ต่างๆเนี้ยใช่ครับคือมี หมดเลยแล้วทีนี้ก็เลยมันหายไปแล้วอ่า มีหมดอะอ๋อใช่ไหมคะผมก็เลย ได้ไปทำใหม่อะครับ ที่สวรรคโลกที่ ที่บ้านที่บ้านของผมอะครับ อืม อืม ค่ะส่วนคโลกนี่
อยู่จังหวัด สุโขทัยเราคน สุโขทัยเนาะ คือตอนนั้นคุณออฟจำได้ไหมคะว่า หายคำว่าหายคือหาไม่เจอทำตกอะไรของเราเองนะหรือว่าเราโดนล้วงกระเป๋าโดนคนฉกออกไปคืออันนั้นน่ะมันชัดเจนไหมว่าเรามันหายไปได้ไง สุโขทัยครับใช่ ใช่ครับ ก็คือหายปกติเนี่ยครับคือแบบว่ากระเป๋ากระเป๋าตังค์หายเลยอะครับพี่ ไม่ใช่มี คือไม่ไม่ใช่แบบว่าเรา ไม่ใช่ว่าเราใส่ไว้ในกระเป๋าหรือใส่ในเป้แล้วมีรอยกรีดหรือ แบบมีรอยรูดซิปแล้วมีคนเอาไปอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ คือเหมือนเราหาไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
หายหรืออะไรยังไงไม่รู้ครับทีนี้ไปแจ้งความใช่ก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจอ่าที่สุโขทัยใช่นะคะแล้วไงต่อแล้วทีนี้คือว่าเขาก็ได้แนะนำอะครับตำรวจก็ให้คำแนะนำว่าอ่าใบขับขี่เนี่ยถ้าเกิดว่าจะจะทำใหม่ก็ไม่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องแจ้งความแล้วอืมใช่ให้ไปทำใหม่ที่ขนส่งได้เลยอืมผมก็เลยไปที่ขนส่งเลยค่ะครับแล้วตำรวจที่
บอกด้วยไหมคะว่ามีบัตรไหนที่ต้องรับแจ้งบ้างคือถ้าใบขับขี่เนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้ไปทำเลย ส่วนบัตรประชาชนเขาแนะนำไงคะ อา บัตรประชาชนก็สามารถไปทำได้เลยเหมือนกันครับ ไม่ต้องแจ้งความ ใช่ ก็ไม่ต้องแจ้ง ความอ่า ซึ่งไม่มีเอกสารหรืออะไรใดๆเลยใช่ไหมที่ตำรวจให้แจ้งความไว้ แล้วตอนนั้นได้ได้เหมือนกับลงบันทึกประจำวันหรือว่าอาจจะแจ้งความว่าทรัพย์สินห ไม่ ไม่มีครับ
แบบกระเป๋าสตางค์หายเอกสารอื่นที่ไม่ใช่บัตรสองบัตรนี้นะคะบัตร เอ ที เอ็ม อะไรแบบนี้คือตกลงได้มีการ จดบันทึกไว้ไหมวันนั้น ไอ้ บัตรบัตรบัตร เอ ที เอ็ม กับพวกสมุดบัญชีหรืออะไรเงี้ยครับมันมีการจดบันทึกไว้อยู่ครับคือน่าจะเป็นบันทึกประจำวันเกี่ยว กับการแจ้งความเนี่ยครับ เป็นบันทึกประจำวันหรือไงคะ อ่า แต่ทีนี้ตอนที่ตอนที่เขาให้ลงบันทึกประจำวันไว้เนี่ยมัน เอาล่ะถึงเขาบอกว่าไปทำได้เลยนะคะทนายเจมส์แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีการเขียนรายการเอาไว้ไหมคะว่าของที่หายไปมันมีอะไรหายไปบ้าง

สถานีตำรวจไหนนะที่ที่เขาคิดว่ามันเป็นสลากปลอมใช่ไหมครับแล้วเขาผมดูผมดูแล้วว่าตำรวจบางบางสถานีเนี่ยนะครับดูแล้วว่าเคสนี้น้องเขาน่าจะเป็นแพะเขาก็เลยออก เป็นหมายเรียกพยานมา แต่บางสอนอนี่เขายังเขาก็คิดว่าทางนี้เป็นเป็นโจรหรือเป็นมิจฉาชีพแล้วเขาเลยออกเป็นหมายเรียกผู้ต้องหาเลย อืม อืมอืม อ่ามันมีหมายสองแบบมาถึงออฟใช่ไหมคะ ทั้งตรงหัวกระดาษนะคะมีทั้งแบบที่เป็นหมายเรียกพยานแล้วก็หมายเรียก ครับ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

ลงไปในบัตรของน้องออฟปรากฏว่า จากแม่ค้าที่เขาอยู่ชนบุรีที่เขาโดนโกงไปเนี่ยนะฮะ
ส่งรูปมาเป็นรูปบัตรน้องออฟเลย
ผมก็เลยงงอยู่ว่าหน้าหน้าไม่เหมือนเลยอะทำไมถึงมาปล่อย ออกมาได้อืม
คือเอาอย่างนี้นะคะถ้าเราไล่เรียงมีบางพื้นที่ที่เขาส่งข้อมูลมาให้ออฟนะคะ
มีกี่พื้นที่ที่เขาส่งข้อมูลมาให้ออฟว่าเนี่ยอันนี้ก็เจอเหมือนกัน
มีที่ศรีสำโรงสุโขทัยครับ แล้วก็ที่ชลบุรี อ่า
ที่ชนบุรีกับที่สุโขทัย นะคะ แต่สองที่นี้ก็ให้ขึ้นเงินไปหรือเปล่า ใช่ครับ
ใช่ครับให้ขึ้นเงินไปด้วย
เดี๋ยวเท่ากับเขาให้ขึ้นเงินไปคือตอนนั้นเขายังไม่รู้
ใช่ครับคือทุกที่ที่ที่เขาเอาลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นเนี่ยคือได้เงินไปแล้ว
แล้วทีนี้คือแม่ค้าเขาก็เช็คของเขาเขาก็ว่ามันผ่าน
แต่ทีนี้แม่ค้าเขาเอาไปขึ้นที่กองสลากกองสลากเขาก็ตีกลับว่ามันไม่ใช่ของจริง
ใช่แล้วเขาก็เลยมาตามที่ตัวผม
เดี๋ยวนะคะถ้าเอาสองที่ที่ให้เงินไปแล้วแต่ว่าส่งข้อมูลมาให้คุณอ๊อฟเนี่ย

แต่ว่าทั้งหมดเจ็ดที่เนี่ยคือให้เงินไปแล้วทั้งหมด

มีแค่สองที่ที่เหมือนกับแบบส่งข้อมูลมาให้ว่าเอาเนี่ยเนี่ยนะคะเกิดเรื่องแล้วเนี่ยมันเกี่ยว

ช่วยกันแต่ทีนี้อีกห้าแห่งอีกห้าแห่งนี้มีใครพยายามตามหาตัวจริงไหมคะ
คือตามหาก็มีครับที่เขาก็ส่งหมายเรียกมาแล้วผมก็ไปตามหมายเรียก

ไปที่อ่าทับคอครับ

ใช่แล้วก็แก่งโสภาพิศนุโลก

แล้วก็มีมาอีกที่ขอนแก่นแต่ขอนแก่นเนี่ยผมไม่ได้ไปก็คือโทรประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าผมไม่สามารถไปได้แล้วคืออยากให้โคกับสอนอที่ผ่านมาที่ผมไปมาเนี่ยได้ไหม
เขาก็โอเคแล้วก็ให้ส่งเอกสารไปแล้วก็สารพีเชียงใหม่

ใช่ครับแล้วก็คือติดต่อกับเจ้าหน้าที่เลยว่า มันมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้ว อืม
ใช่ครับแล้วก็ขอเขาส่งเพราะว่าเราไม่มีทรัพย์ต่างที่จะ

มันมีค่าเดินทางมันมีค่าเสียเวลาเอาตรงไม่ว่าจะเป็นคนทำงานเรียนอยู่หรือว่าฝึกงานก็แล้วแต่
แต่ทีนี้ที่เดี๋ยวนะคะถ้าเอาเฉพาะเอกสารเนี่ยนะคะที่ที่เรียกมาอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าขอนแก่นไม่ได้ไปขอนแก่นนี่เป็นหมายเรียกผู้ต้องหาเลยนะ
ครับ คืออย่างนี้ผมผมต้องก่อนอื่นนะฮะต้องขอขอบคุณทางพนักงานสอบสวนก่อนที่อนุโลมให้น้องเขาส่งเอกสารไปแทนการสอบสวนได้นะครับแต่
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะขอร้องก็คือในเรื่องของการออกหมายแจ้งเนี่ยเป็นหมายแจ้งผู้ต้องหาไง อ๋อ
น้องต้องประสานงานให้เขาเพื่อให้เขาเนี่ยลบข้อมูลของน้องเนี่ยออกจากสารระบบด้วยเพราะงั้นเดี๋ยวถ้าเรียนจบไปเนี่ยจะมีปัญหานะ

ใช่ มันอยู่ในระบบ มันจะคาอยู่ในระบบเนี่ย
คือเคลียร์กันเข้าใจแต่ต้องไปแก้ในประวัติด้วยใช่ไหมคะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดิฉันจะกลับมาไล่เรียงนะคะคือมัน คือ มันจะไปขึ้นได้ขนาดนี้เลยเหรอคือสลากปลอมที่เอาไปใช้ในหลายๆพื้นที่แล้วได้ได้เงินไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คำถามคือเนียนขนาด ขนาดได้เงินไปเลยเหรอแต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาเขาไปขึ้นเขาไปขึ้นกับพี่แม่ค้าพ่อค้าอย่างนี้ใช่ไหม

แล้วจะไปรู้อีกทีคือนู่นเลยค่ะตอนที่เอาไปที่สำนักงานสลากนั่นแหละถึงจะรู้แต่ทีนี้มันก็เนียนขนาดนั้นเลยเหรอทั้งตัวสลากและตอนที่ให้ดูใบขับขี่สักครู่ค่ะ
ไม่มีพิรุธเลยเขาก็คือมาเหมือนลูกค้าปกติเขาก็เดินมาแล้วก็บอกว่าถูกรางวัลที่ห้าครับ พ่อพี่ก็รับ

ปรากฏว่าของเราก็สแกนว่าถูกรางวัลที่ห้า

ตอนตอนระหว่างที่คุณพ่อสแกนนี่นานไหมใช้เวลานานไหม

ของพี่แป๊บเดียวเด้งขึ้นมาเลยว่าถูกรางวัลที่ห้า สองหมื่นบาทเนอะ
เราก็พอถามว่าพอเด้งขึ้นมาตรงนี้
เราก็มั่นใจแล้วว่าโอเคเขาถูกจริง
เราก็รับลอตเตอรี่มาแล้วก็ขอบัตรประชาชน

เพราะถ้าเกิดเป็นคนแถวบ้านเราก็ถ้าเรานั่นเราก็แค่ถามที่อยู่

เขามีใบขับขี่เขาก็ยื่นมา
พี่ก็เลยถ่ายบัตรใบขับขี่กับลอตเตอรี่ไว้คู่กัน

ตอนนั้นเขาใส่แว่นเหมือนในภาพที่น้องผู้เสียหาย เคย

ไม่มีวิรุธแล้วก็นิ่งเขานิ่งมากเลย
ก็นั่งนั่งต่อหน้าพี่เนี่ยพี่

เพราะว่าถ้าเราแอบถ่ายเขาไม่เห็นอยู่แล้วอืม

พอดีเราดูที่อยู่ปุ๊บคนสวรรคโลก
เราก็นึกว่าถ้ามีปัญหาเราตามได้

ก็เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นไปขึ้นประมาณวันที่สิบ

เพราะว่าเรามีข้อมูลว่าที่อยู่

ให้เพื่อนไปดูซิว่าบ้านเลขที่นี้

ว่าถ้าเกิดเป็นน้องเขาจริง

พี่แม่ค้าที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะอยู่ที่สุโขทัยนะคะอยู่ที่ศรีสำโรงนะคะ
ซึ่งคุณอ๊อฟเป็นคนคุณอ๊อฟเป็นคนสุโขทัยใช่ไหมคะบ้านอยู่ที่สวรรคโลก
สองอำเภอนี้ไกลกันไหม คือ ไม่ไกลกันมากครับ
ไปขอนแก่นไปนครสวรรค์ไปพิจิตรไปชนบุรีไป
ไกลมากเลยอะเราได้ไปตามทีละที่ไหมคะ
คือเนี่ยเราได้ติดต่อทุกที่ไหม

ติดต่อพี่แม่ค้าพี่พ่อค้าทุกที่ไหม

คือก็ตามหมายเรียกถ้าถ้ามีหมายเรียกมาเนี่ย
คือเขาตำรวจเขาก็จะเรียกแม่ค้ามาด้วย

กี่ที่ละ สามอ่าสาม สามครับ

ทับเคราะห์ พยุหคีรี แล้วก็แก่งโสภา
ก็คือพิศนุโลกนะคะพิจิตรนครสวรรค์นะคะ พี่แม่ค้าคนเมื่อสักครู่นี้คือสุโขทัยนะ
แต่ที่คุณอ๊อฟไปเจอมาอีกสามที่เนี่ยเล่าเหมือนกันไหม
คือจริงครั้งแรกเลยที่ทับคอเนี่ย
เขามาถึงเขาก็แบบว่าเหมือนชี้ตัวเลยว่าเป็นผม

แล้วทีนี้ตำรวจเขาก็สืบสวนให้ทั้งเขียนลายมือ
ทั้งแบบดูเช็คทะเบียนรถว่าเราได้วิ่งเข้ามาจังหวัดนี้ไหม
คือเช็คทุกอย่างโดยละเอียดเลยอะครับพี่ อืม
แต่เพราะเอิ้นวันนั้นผมอยู่ที่สพสวรรคโลก
ผมเลยได้ภาพจากกล้องที่สพสวรรคโลกมาสู้กับเขาว่า
ผมไม่ได้มาทำผิดตามที่เขาได้กล่าวหาผม
อันนี้คือไปอันนี้คือไปชี้แจงที่ทัพคล้อพิจิตรใช่ไหม ใช่ครับ
แล้วโชคดีมากตอนนั้นไปที่
แล้วตอนนั้นไปทำอะไรที่ที่โรงพักสวรรคโลก
ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับคดี
เรื่องนี้เหมือนกันป่ะไม่ใช่ครับคือเรื่องคดีอื่นใช่ไหมใช่ค่ะอ่าอ่าแต่ก็ได้ได้
ได้ข้อมูลจากอันนั้นมายืนยันที่พิจิตรใช่ไหมคะ
พอได้ข้อมูลมายืนยันที่พิจิตรเสร็จแล้ว

ไปที่พยุหะคีรีครับ คือจริงๆยังไม่จบของที่ทับคอเลย นครสวรรค์
แล้วก็มีสายจากพายุหะมา ผมก็ต้องเดินทางไปอีกโอ้ย
ผมติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว
แต่ทีนี้เขาบอกว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องมา
อะผมก็ยังไงก็ไม่อยากผิดอะ
เพราะว่าเราก็บริสุทธิ์ใจเราก็ไป
แต่ที่พยุหาคีรีเนี่ยเขามีภาพจากกล้องวงจรปิด
มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วเราไม่ต้องหาให้ใช่ไหม เหมือนกันใช่
ใช่ครับเขาก็เลยมันไม่ใช่เราจริง
แม่ค้าก็มาก็เทียบหน้าให้ดูอย่างเงี้ยก็มันไม่ใช่
อืม เดี๋ยวขอกลับไปทับเคราะห์ก่อน ใช่แล้ว
พิจิตรนะคะเป็นเป็นพ่อค้าหรือเป็นแม่ค้านะคะ เป็นแม่ค้า
พี่เขาบอกไหมว่าตอนนั้นตอนที่แบบมีคนเอาเงินเอาสลากมาขึ้น
เขาเล่าให้ฟังไหมว่ามาทำยังไงอะไรยังไง
แล้วเขาได้ดูหน้าตอนนั้นไหมว่าใช่หรือเปล่า
เขาไม่ได้เล่าอะไรครับเขาก็มาถึงเขาก็พูดว่าเป็นเราอย่างนี้

เสียงก็เหมือนคำพูดก็เหมือนหน้าตานี่เหมือนเลย
ผมก็เอ้าทำไมมาว่าผมแบบนี้เพราะว่าวันนั้นผมไม่ได้อยู่ที่นี่
เขาขอเอกสารทุกอย่างเลยนะครับที่แบบว่าเกี่ยวกับผม
เขาบอกว่าคนนั้นไม่ได้จัดฟันแต่ผมเป็นคนจัดฟัน
ผมก็ต้องไปขอเอกสารจาก หมอ
ว่าเริ่ม จัดฟันเมื่อ ไหร่ใช่ไหม อ่า อ่า ว่าผมจัดฟันใช่ตั้งแต่ เมื่อไหร่ ใช่ค่ะ
อันนี้คือละเอียดมากเลยพี่ที่ทับคอเนี่ย
อ่าและที่ทับคล้อยังยังไม่ทันจบที่พยุหะคีรีนครสวรรค์ก็เรียกต่อ
แล้วสรุปว่าตอนนี้ตอนนี้นะที่ทัพเคราะห์จบยังคะ?

ใช่เพราะว่าคือเราเอาหลักฐานไปแสดงให้เขาว่ามันไม่ใช่เรา
ทีนี้ตำรวจเขาก็ต้องตามตัวคนร้ายจริงแต่ทีนี้คือมันยังไม่มีหลักฐานของคนร้าย
พี่เพราะคนร้ายมันมันเขาก็ไม่ได้มีกล้องไม่ได้มีอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วมันคือกล้องวงจรปิดที่ได้มายืนยันว่าว่าคุณอ๊อฟไม่ใช่ไม่ได้อยู่ตอนนั้นเนี่ยนะคะ
มันไปยืนยันจากที่ที่คุณอยู่ใช่ไหม
ทีนี้ไอ้ตรงที่พี่แม่ค้าเขาขายอะเขาเขาหากล้องวงจรปิดเจอไหม

ใช่มันก็เลยไม่มีแบบว่าหาตัวจะหายังไงได้เพราะว่าคนร้ายมันไม่มีวี่แววอะไรเลย
นอกจากเป็นใบขับขี่ของเราเนี่ยซึ่งเขาก็จะมาตามที่เรา
เพราะฉะนั้นที่ทับเคราะห์เรารอดเพราะว่ามีที่ที่แสดงว่าเราอยู่ที่ไหน
แต่ไม่เจอคนร้ายเพราะไม่มีภาพที่จับคนร้ายเอาไว้ได้

ทีนี้เรื่องสลากบ้างค่ะพี่แม่ค้าที่พิจิตรเนี่ยนะ
เขาบอกไหมว่าตอนที่เอามาขึ้นเขาเล่าให้ตำรวจฟังหรือเขาเล่าให้เราฟังไหมว่า
เขาดูสลากแล้วมันเหมือนกันมากเลยใช่ไหมเขาไม่เอกใจอะไรเลยใช่ไหม

อันนี้อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าที่เขาคุยให้ผมเขาคุยให้ตำรวจฟังยังไง
แต่ตำรวจเขาก็มาบอกว่าเนี่ยเขาเอามาขึ้นแต่เวลาเช็คมันก็ถูกอย่างเงี้ย ใช่ อืม แต่เราก็
เราก็ไม่รู้รายละเอียดว่าเขาเช็คตั้งแต่ที่แผงเขาหรือไปเช็คตอนที่เขาไปขึ้นเงินใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรมาที่พยุหาคีรีที่นครสวรรค์ ไปยังไงคะเจอเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง
เหมือนกันเลยครับพี่คือเอาสลากกินแบ่งปลอมเนี่ยไปขึ้น
แล้วทีนี้ก็แต่แม่ค้าเขามีกล้องร้านของเขาอยู่แล้วเขาก็เลยเอาภาพจากตรงนั้นมาแจ้งความ
ใช่ครับแล้วแล้วเขาก็เรียกผมไปเพราะว่าผมเป็นเจ้าของใบขับขี่ ผมก็ไปแล้วทีนี้เขาก็เหมือนแบบว่า อ่า
คือในแต่ละที่เนี่ยคือมันมีหลายคนนะพี่ที่ที่ไปด้วยกันขึ้นขึ้นเงินเนี่ย ใช่ครับ อืมอืมอืม
แล้วที่ที่พยุหคีรีนครสวรรค์เนี่ยนะคะ คือพอเจอตัวคุณอ๊อฟแล้วเนี่ยเขาเทียบกับที่เขาจับหน้าคนร้ายเอาไว้ได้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
ชัดเจนไม่ใช่เรา ก็คือว่ามันไม่ใช่ก็ก็หน้ามัน ภาพวงจรปิด คนละหน้า
ใช่มันคนละหน้า แล้วพี่เขาเล่าให้ฟังไหมว่าตอนนั้นพี่เขาได้ดูไหมบัตรที่เอามาพร้อมกับสลากกับหน้าคนที่ถือบัตรกับสลากมาคนเดียวกันหรือเปล่า
เขาเล่าให้ฟังไหม อืม ไม่เขาไม่ได้เล่าให้ผมฟัง เขาน่าจะพูดกับตำรวจเพราะว่าเพราะว่าเวลาสอบเนี่ยครับเขาก็จะสอบคนละคนละที

ผมเอาเรื่องนะ อย่างเงี้ยป้าเขาก็อืม

ใช่พี่เขาก็เขาว่าผมโดยที่
เขายังไม่ได้รู้เลยว่าแบบว่ามัน
มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมากับผมแล้วอย่างนี้

แล้วก็แสดงเอกสารของเราทุกอย่าง
เอาสามที่นี้ก่อนนะคะพิจิตร นครสวรรค์พิศนุโลกห่างกันไหม
ที่เราต้องไปห่างเดือนกันไหมคะหรือใกล้กันเลย

ต้องต้องไปตั้งแต่ เดี๋ยวนะคะก็คือหกสองนี่นะ

ประมาณสิงหากัญญาทีนี้มีสองที่ที่คุณอ๊อฟไม่ได้ไป
แต่เดี๋ยวค่อยมาเล่าถามทนายเจมส์ก่อนค่ะ
คือภาระพิสูจน์ในทางกฎหมาย
สมมุตินะถ้าสมมุติไม่มีไม่มีภาพกล้องวงจรปิด
อย่างที่นครสวรรค์อาจจะง่ายหน่อยใช่ไหมคะ

แล้วแบบ เจ้าทุกข์อะคือแม่ค้ายืนยันใช่ใช่เนี่ย
วันนั้นหน้านี้เนี่ยหน้านี้เลย
ก็จะต้องพิสูจน์ในเรื่องของหลักฐานถิ่นที่อยู่
แสดงถิ่นที่อยู่ว่าตัวเองณวันที่ไปขึ้นเงินวันที่เท่าไหร่นะครับ
ต้องจำให้ได้แล้วก็ เอาหลักพยานหลักฐาน
ไปแสดงว่าในวันที่เกิดเหตุที่มีการไปหลอกลวงนั้น

เขารวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดนะครับ
แต่ในทางกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจเองเนี่ย
ก็มีหน้าที่ในการรวบรวมพยากฐานเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาด้วย
เพราะฉะนั้นผู้ต้องหาอยากจะเอาพยานฐานอะไรเข้ามา

ตำรวจไม่มีสิทธิปฏิเสธแต่มีสิทธิที่จะรับ
แล้วก็ชั่งน้ำหนักว่าใช่หรือไม่ใช่
คือเท่าเท่าที่เอาอย่างนี้นะคะเท่าที่เล่ามาสามโรงพักเนี่ยนะ
คือว่าคงไม่ได้ทันสังเกตตอนที่เอาบัตรมา
ว่าบัตรกับตัวคนถือบัตรมาตรงกันหรือไม่
อันนี้เรียนสรุปเองนะคาดว่าคงจะไม่ได้เอกใจแรงอะเนอะ
แต่ทีนี้มันมีอีกสองที่ที่ไม่ได้ไปนะคะ
อันนี้ใช้โทรเอา ใช้โทรแล้วก็ส่งเอกสารไปใช่ครับ แล้วก็
ใช่ส่งเอกสารแล้วก็ให้เขาประสานงานกับ

ซึ่งก็ไม่มีปัญหาทั้งสองอันใช่ไหมคะ
ใช่ก็ไม่ได้มีการติดต่อกลับมา
ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอะไรเขาก็คงต้องติดต่อกลับมาครับ
เพราะว่าผมให้เบอร์ตำรวจไปว่า
ถ้าสมมุติพี่มีปัญหาอะไรอย่างนี้ก็
คือผมก็ถ้าพี่ต้องการให้ผมไปผมก็ต้องไป
โถ คุณผู้ชมคะที่ที่คุณอ๊อฟเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
วันเวลาเกิดเหตุอยู่ในปลายปีหกสองคือครึ่งปีหลัง ทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วก็มากระชั้นกันอยู่ที่ประมาณสิงหากัญญา
พฤศจิกาธันวาแต่เดี๋ยวมันมีสองที่
ที่ที่คือมีคนช่วยกลับมาใช่ไหมคะ
ว่าแบบเนี่ยมันมีคนอันนี้นะมันเอาบัตรของคุณไปขึ้นนะคะ
ก็คือที่ชนบุรีกับที่สุโขทัย
แต่ว่ายังไงทั้งสองที่นี้พี่แม่ค้าก็ให้เขาขึ้นเงินไปแล้ว
แล้วพอไปเอาที่ต้นคั่วถึงเพิ่งรู้ว่าสลากน่ะปลอม
พอสลากปลอมก็ตามตัวคุณอ๊อฟใช่ไหมคะตามใบขับขี่

และมีภาพผู้ต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นคนนี้ที่เอาบัตรเราไป

คุณผู้ชมคะคือที่พี่พ่อค้าแม่ค้าเขาเขาเสียหายเนี่ยนะคะ
คือเขาเสียหายท่อนที่เป็นความรับผิดชอบตรงที่ว่าคือ
ตอนคนมาขึ้นเงินให้ไปแล้วนะคะ

คือตอนที่นักข่าวไปนะคะน้องนักข่าวไปเนี่ยก็ อันนี้คือสลากปลอมนะคะ
แล้วสแกนเดี๋ยวใช้ระยะเวลาหน่อย แล้วลองใช้สแกนดู
เอาแต่มันก็ขึ้นไงทนายเจมส์ เออ ใช่ ปัญหาขึ้นเนี่ยครับ
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้จะ เชื่อมเข้ามาที่คดี
ซึ่งเป็นเฉพาะตัวของน้องอ๊อฟได้ไหมหรืออันนั้นต้องเป็นพี่พ่อค้าแม่ค้าเขาไปใช้สิทธิ์เองว่า
ถ้าสมมุติสลากปลอมแต่เอาสแกนดันขึ้นเนี่ยอันนั้นเป็นส่วนของแม่พ่อค้าแม่ค้าไม่เกี่ยวกับออฟ
ถูกครับก็คือแม่ค้าก็ต้องไปไล่เบี้ยว่าการที่เอ่อเขาไปสแกนแล้วมันขึ้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของระบบ ส่วนไหน และหน่วยงานไหนเป็นความรับผิดชอบ ระบบไอ แอปพลิเคชันนั้น
เดี๋ยวนะคะ เข้าใจเข้าใจกำลังจะถามอ่าเดี๋ยวฉันก็ถามตอนนี้นะ เข้าใจไหมครับ
ทีมงานเมื่อกี้คือสลากของปลอมแน่นะคะ ดิฉันกลัวว่าไม่ใช่ดิฉันกำลังจะบอกว่า
คือเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดคือสลากปลอมแน่แล้วที่นักข่าวไปลองทำก็คือแอปนะแอปใช้จริง
แล้วสลากปลอมแต่ว่ามันดันขึ้น เขาก็เลยให้ไป ครับ ครับ
เออมันก็ไม่น่าสงสัยหรอก คราวนี้ผม เทียบเคียงให้ฟังนะครับ
มีความผิดพลาดและมีมิจฉาชีพ

เพราะเขาก็เช็คกับตัวต้นทางแล้ว

ก็ต้องไปว่ากันว่ากองสลากจะว่าไง
เพราะมันเป็นแอปของกองสลากแล้วความปลอดภัยไม่มีอะ มัน
คือถ้าเกิดว่ากองสลากไม่มีแอปตัวนี้
หลวมเองประมาทเลินเล่อเองก็เป็นไปได้

อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นท่อนส่วนของพ่อค้าแม่ค้านะคะถ้าสมมุติมันมีการความผิดพลาดจริง
เขาจะใครจะรับผิดชอบอันนั้นท่อนหนึ่งแต่ว่าจะไม่ได้เกี่ยวกับคดีนี้
เพราะคดีนี้แค่เป็นเอกสารที่เอาไปยันว่าเขาถูกนะแล้วเขามารับใช่ไหมคะ
ทีนี้ค่ะเอาที่ชนบุรีกับที่สุโขทัยชนบุรีกับสุโขทัยที่ที่สุโขทัยเกิดก่อน
ใช่ไหมคะ ที่สุโขทัยเนี่ยพี่แม่ค้าเขาก็ให้ไปเหมือนกันที่เมื่อสักครู่นี้เล่าให้น้องนักข่าวฟังนะคะ
แล้วเขาเขาเขาเล่าให้ฟังไหมหรือเขาติดต่อออฟมายังไงเขาเล่าเรื่องวันนั้นว่ายังไง
ผมกลับบ้าน ที่สวรรคโลกแล้วไปเจอพี่สายสืบอะครับ ใช่เขาก็บอกว่า ค่ะ อ่า

คือก็รู้จักโดยปกติอยู่แล้วเพราะว่าทางบ้านเขาก็รู้จักกับตำรวจอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ก็ไปเจอพี่เขาเขาก็บอกว่าเนี่ยเราโดนอีกแล้วนะ
เพราะว่าเขาก็รู้ว่าเรามีเหมือนมีเหตุการณ์แบบนี้
พอเราไปดึงภาพจากกล้องวงจรปิดวันนั้น ใช่ครับแล้วก็ เขาก็เลย ติดต่ออืมอ๋อ
พี่คนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยครับเขารู้จักกับสายสืบคนนี้

อ่าพอเออรู้จักกันเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลยแจ้งกลับมา
คือเขายังไม่ได้ทันแจ้งความใช่ไหมคะใช่ค่ะเขาแค่แจ้งกลับมาว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้
แล้วพอได้คุยกันก็เหมือนกันกับที่จังหวัดอื่นโดน ใช่ครับ
อ่าทีนี้แต่ที่ทำให้คุณอ๊อฟได้ที่ทำให้คุณอ๊อฟได้หลักฐานมาเนี่ยนะคะ
ว่าน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรี

ที่ชนบุรีเหตุการณ์ที่ชนบุรีคืองวดที่ออกรางวัลเมื่อสิบหกธันวาคมที่ผ่านมาใช่ไหมคะคุณอ๊อฟ

แล้วก็มีการไปขึ้นเงินวันที่สิบแปดธันวาคมคือสองวันให้หลังหลังจากที่รางวัลออก
แล้วยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเพราะอันนี้ได้หลักฐานมาเยอะเลย ก็คือว่า
จริงพี่เขาพี่คนที่เป็นลูกของแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ย
เขาก็ได้เสิร์ชตามบัตรที่ชื่อว่านัทธวุฒิบุตรนามดี

แล้วทีนี้มันขึ้นแท็กกับเพื่อนผมใช่แล้วเขาก็ติดต่อเพื่อนผมไป
ใช่แล้วเพื่อนเขาก็เหมือนให้ติดต่อเราได้เลยว่าแบบว่ามันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วนะพี่

ใช่แล้วผมก็ได้ติดต่อกับพี่เขาแล้วพี่เขาก็ส่งภาพมาให้ผม
ว่าเนี้ยล่าสุดมาที่ชนบุรีแล้วนะคะอืม
คือเขามาทำผิดแบบนี้แล้วครั้งนี้คือ ผมก็รู้สึกดีใจเลยพี่ว่า อืม
มันเอาบัตรผมเนี่ยถือแล้วก็คือเห็นหน้าชัดเจนเลยอะ
อ่าใช่ผมก็เลยโพสต์เลยในเพจพิศนุโลกบ้านเรา
ค่ะคือแต่ภาพเนี่ยได้จากจากสถานที่คือที่ชนบุรี
ใช่ครับ ภาพเป็นจากภาพจากกล้องวงจรปิดของพื้นที่เหรอคะหรือไง
ไม่ใช่ครับเป็นแม่ค้าเหมือนแม่ค้าเขาถ่ายไว้ครับ
เขาเอกใจอีกท่าไหนเขาถึงถ่ายไว้คะ?
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขา มันมีสองภาพอะค่ะออฟจ๋า
ก็คือว่าภาพใกล้เนี่ยพอจะนึกออกว่าอาจจะตอนคุยกันอยู่ใช่ไหมคะ

ไกลนี่คือได้จากสภแก่งโสภาครับ
ใช่แต่ว่าอันนี้คือผมก็มันไม่มี
คนละเวลากันใช่ไหม คนละเวลาออกขอโทษใช่คนละเวลา
โทษก็คือขวามือนะคะที่เห็นเนี่ยที่ภาพเป็นไกล
คือได้ที่แก่งโสภาพิศนุโลก ส่วนภาพใกล้ที่บอกว่าใช่ครับ
คุณออบอกว่าเนี่ยเห็นหน้าเลยเนี่ยนะได้ที่ชนบุรี

ครับก็ดูจากบุคลิกการแต่งกายแล้วก็น่าจะเป็นคนเดียวกันครับ
เพราะว่าคนนี้ถ้าดูเนี่ยแล้วคือชอบใส่หมวกใส่แว่น
แล้วก็จะใส่เสื้อแขนยาวใช่ ซึ่ง ตั้งแต่เดี๋ยวนะคะคุณอ๊อฟโพสต์

มีครับมีก็คือเหมือนแบบว่าโพสต์ในเพจพิศนุโลกบ้านเรา
เพราะว่ามันมีคนแบบว่าอยู่ในนั้นค่อนข้างที่จะแบบหลายแสนคนอย่างนี้ครับ
ผมก็โพสต์ช่วยกันใช่โพสต์เลย
แล้วทีนี้เขาก็ส่งบ่อแสมาเพราะว่าใบขับขี่ผมหายที่พิศนุโลกใช่ไหมพี่
ผมก็เลยตั้งใจที่จะโพสต์ที่นั่นเผื่อว่าแบบว่าคนร้ายมันจะเป็นคนใน
แล้วเราคาดว่าเป็นคนพิศนุโลกไหม ก็เมื่อสักครู่ตำรวจก็โทรมาว่าน่าจะ เก้าสิบห้า
ที่เป็นคนนี้ อ่าใช่แล้วตำรวจบอกไหมสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วว่าจะได้ตัว
ก็คือว่าจริงตำรวจเขาได้แนะนำว่า
คือเรื่องแบบนี้มันต้องขึ้นอยู่แต่ละพื้นที่อะพี่
สมมุติมันเกิดเหตุที่พื้นที่นี้

เราก็นำหลักฐานที่เราหามาได้เนี่ย
ที่มีรูปภาพต่างเนี่ยไปในสพที่มันเกิดเหตุนะครับ
แต่ว่าสพพิศนุโลกเนี่ยเขาก็แบบว่าสืบสวนให้อะครับ
ได้ความช่วยเหลือจากพี่ตำรวจที่สพพิศนุโลกเนี่ยครับ
ซึ่งถ้าเราดูจากภาพใหญ่เมื่อสักครู่
คือมันมีสองภาพใช่ไหมคะถ้าเอาภาพมุมใกล้ที่แม่ค้าถ่ายช่วยถ่ายไว้ให้เนี่ยนะคะ ดิฉันไม่รู้คิดมากไปหรือเปล่า
คือตอนจับนี่จับ จับบัตรแบบปิดหน้านะแบบคือเอานิ้วโป้งทับไอ้ตัวบัตรไว้นะไอ้ตรงหน้าของคุณออฟนะ ที่แบบแล้วก็ทับ ครับ

ก็ไม่แน่ใจว่าฉันคิดคิดมากไปเองเปล่าหรือมันเป็นเรื่อง

ไม่น่ามีอะไรครับเพราะว่า รูปหน้าจริงที่เขาถ่ายเนี่ยใบใหญ่ก็ยังถ่ายบัตรเต็มๆ

แล้วแม่ค้าเล่าให้ฟังรายละเอียดไหมคะว่าพูดคุยอะไรกันบ้าง
ไม่ได้เล่าเลยครับไม่ได้เล่ารายละเอียดว่าได้พูดคุยอะไรกันบ้าง
แต่ว่าเขาได้มาบอกผมว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเขา
เพราะเขาก็โดนโกงใช่แล้วผมก็ได้บอกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมเนี่ย
ที่ผมไปตามแก้คดีมาเนี่ยว่ามันเกิดอะไรกับผมบ้าง
สิบหกธันวาคมนะแล้วก็ไปขึ้นเงินสิบแปดธันวาคมที่เห็นภาพใหญ่เมื่อสักครู่นี้
ตอนที่ไปขึ้นที่ชนบุรีนี่ถูกรางวัลใหญ่ไหมคะ อืมน่าจะรางวัลที่สี่หรือห้าเนี่ยครับพี่เขาก็บอก เออไม่ให้มันใหญ่มากเนอะทนายเจมส์
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็รอดูว่าเขาจะยังใช้บัตรอันนี้อยู่ไหม
แต่ดิฉันก็ยังสงสัยว่าถ้าเป็นคนเดียวกันตลอดนะ

คือทุกที่ที่บอกเนี่ยคือไปบัตรจริงตลอด

ผมจะเล่าให้ฟังครับว่า
ที่สพพยุหาคีรีเนี่ย
เขาก็ได้มีการแบบว่าใช้บัตร

คือตำรวจเขาก็สืบตามชื่อเนี่ยครับ

คือเป็นนักศึกษาเขาก็ส่งหมายเรียก

คือคนคนนั้นเขาติดคุกอยู่แล้ว

บัตรมันยังถึงออกมาได้
อาจจะเป็นกรณีของบัตรหายครับ เป็นไม่ได้

ที่บัตรถูกเอาไปใช้เพราะเอิญว่าอยู่ในเรือนจำ

พยุหะเขาเล่าให้ผมฟัง
คือแต่แต่ว่าที่ที่พยุหาที่นครสวรรค

ไม่ได้บอกท่าทางว่าน่าจะเป็นผู้ชายคนนี้

เป็นบัตรประชาชนเลย ทนายเจมส์ค่ะ ครับ

เพราะว่าถ้าตำรวจเขาสื่อสารกันก็ง่ายแล้วใช่ไหม
ไหมคะแล้วก็ยิ่งพอเป็นข่าวพี่นักข่าวช่วยกัน

ก็ถ้าที่ผมมองก็คือ
ต้องไปดำเนินคดีกับคนที่เอาบัตรของคุณเนี่ย

อย่างน้อย เสียค่ารถไปตามสนต่างๆเนี่ย
คุณเรียกค่าเสียหายตรงส่วนนี้ได้นะครับ
จะไปเรียกจากใครคะทนายเจมส์

ก็แจ้งความนะครับ
ในข้อหาจะเป็นลักทรัพย์นะครับ
เพราะว่าในขณะที่บัตรเขาหายเนี่ยเขา

คราวนี้ อันนึงที่

นะครับมันก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติประชาชนด้วย

ปกติคดีช่อโกงก็โทษไม่เกินสามปี
แต่ถ้าเกิดไปแสดงตนว่าเป็นบุคคลอื่น

เป็น ห้า ปี นะครับ

เรื่องของ การใช้

แอปพลิเคชันแล้วมันดันขึ้นเนี่ย

ใช่ไหม

คือ เอาบางทีแบบคนปลอมปลอมเนียน

ไปเอาคือเราก็ไม่รู้เขาทำไงนะแต่เขาอาจจะได้มาจน

อันนั้นก็ควรจะเป็นหน้าที่ของ

ทำสลากออกมาว่ามีเงื่อนไข

มาตรการอย่างไรในการป้องกันความเสียหาย

ผู้บริโภคหรือว่าประชาชนหรือว่าแม่ค้า นะครับ อ่า

สลากปลอมสามารถ สแกน

นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะจะจะ

เฮ้ยเงินสลากรางวัลใหญ่
แล้วเราจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะอย่าเพิ่งไปดีใจอย่างนั้นนะครับ

นะครับ คนที่มาขึ้นเงิน

คุณไม่รู้จักถ่ายภาพคู่กับบัตรประชาชนไว้

โดยเฉพาะใครใส่มงใส่หมวกมาถอดให้หมด
ก็อย่าว่ากันเนอะลูกค้าตอนเขาเอาเงินไปขึ้นนะ

คือพอพี่นักข่าวก็ช่วยกันหลายที่เนี่ยนะคะก็
คนจะเข้าใจแล้วว่าถ้าเกิดเหตุกับออฟเนี่ย

ส่วนในส่วนของแอปพลิเคชันกับการขึ้นรางวัลเป็นอย่างไร

ช่วยผมด้วย โดนหลายพื้นที่แล้ว

ที่มาให้ข้อมูลขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ

เรื่องลอตเตอรี่มันหลายมุมเหลือเกินนะคะประเทศเรา
คุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนรออยู่วันนี้ลาไปก่อน